สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
พี่เอนอกจากดูแลคุณแม่แล้วมีครอบครัวไหมครับ

โสดค่ะ โอ้ยดีนะเนี่ยไม่มีครอบครัว
ข้างบ้านเป๊กอะมีครอบครัวมีปัญหากันประจำประจำ จริง พอบอก เป็นโสดลุกเลยเนี่ย ลุงพลอยค่ะ

หนูเลือกค่ะ เขาเลือกนะครับเขาเลือก ไม่เสียใจนะไม่เสียใจ คือบางคนเนี่ย ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมไฟได้ไหม เลือกมาอย่างนี้ ไม่อะค่ะขออยู่คนเดียวค่ะ

ค่ะเพลินดี ทำไมทำไมหน้าตาผมมันผิดตรงไหน เห็นผมอย่างนี้นะ ผม ลายตาพี่สรพงษ์ ยังไง
มีเมียฝรั่งนะครับ โอ้โห
แล้วคุยกันรู้เรื่อง ไม่ใช่มักซิดา ไม่ใช่คนไทย

อีกทีนึง เออ อย่างนี้โอเค ตลกเลยนี่อะไร โอเค โอเคได้ วันนี้เป็นกำลังใจให้พี่เอ

ร้องไปได้แล้วหนึ่งเพลงนะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว สามพัน บาท ใช่แล้ววันนี้นะครับคุณ

แล้วนะครับจะนำเงินไปช่วยคุณแม่นะครับ
ที่ป่วยเป็นโรคไตอยู่นะครับเราก็อยากจะให้เธอผ่าน
ไปได้ทุกด่านแต่ยังไงก็แล้วแต่จะต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อนนั่นคือเพลงที่สองนะครับเพลงที่สองนี้มูลค่า หกพัน บาทถ้าพร้อมแล้ว มาฟังอินโทรกันเลยอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ

ชินค่ะชินแต่ว่าไม่เคยร้องเพลงนี้เลยค่ะ

ไม่เคยแต่ว่าเคยได้ฟังร้องเล่นในรถอะไรอย่างนี้เคยค่ะ

ไม่เคยร้องเพลงนี้เลยหัดร้องเพลงนี้
เอาละครับเพลงที่สองนี้ฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณเอบอกว่า
พอสมควรยังไม่เคยร้องจริงจัง

ตกลงว่าจะเล่น

บ

ที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วยในช่วงเพลงแรกนะครับ

ถ้าคุณร้องผิดนั่นหมายความว่าคุณพลาดคุณหมดสิทธิ์ทันที
คุณจะไม่ได้กลับมาใช้ตัวช่วยอีกโดยเด็ดขาด
ถ้าไม่ชัวร์เลือกเลยค่ะสำหรับตัวช่วย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัดสินใจให้ดีนะครับ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้
นะ

เพราะว่ามั่นใจจะร้องถูก
อยากร้องให้ถูก อยากร้องให้ถูก

หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกมเลยค่ะ

เพลงที่สองนะครับมูลค่า หกพัน บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลง มาครับ

สนิทของเราเท่าไหร่
ข
ศ จะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยังก็ยังรักเธอ เลขพศเปลี่ยน
ยน ปีเดือนเคลื่อนไปเสมอ ใจฉันก็ยังรักเธอ ไม่เคยแปลเปลี่ยนตาม
ความรักฉันมันเจอกันไม่ว่าปีไหน
พอสอเคลื่อนไปเคลื่อนไปเคลื่อนไป เหลือห้า
สอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้างาม
มกอดฟ้าสีคลามโอบเราให้มาแนบชิ
ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆ
ไม่มีวันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต

ใจก็ปิด ไม่เคยคิดรักใคร

มีโอกาสให้คุณเอโชว์พลังเสียงอันหวานของเธอในเพลงนี้
เพลงนี้นี่ถ้าคนเสียงไม่หวานนี่ร้องไม่ได้เลยนะ
ป่าเวลายืนฟังคุณเอร้องเพลงเนี่ย

กินน้ำแข็งใสไม่ใส่นมอยู่

แล้วก็มีลมพัดเอื่อยนะครับกลิ่นขี้ควายลอยเตะจมูก เท้าแช่
เนี่ยให้ปลาตอดอยู่นะปลาช่อนแบบสปาเท้าจริงๆมัน
ยากาศแบบอุ้ยฟังเพลินนะไม่อยากให้เพลงจบเลยอะ
เพลินเพลินคุณเอ จริง จริง ๆ แต่ฟังได้เพลินมาก ค่ะขอบคุณ ไม่เคยร้องจริงๆค่ะ นี่ขนาดไม่เคยร้องจริงจังแค่ฮัมฮัม จ้ะ
คนมีฝีมือนี่ทำอะไรมันก็ดูดีไปหมด

เป็นไงครับร้องไปประมาณนี้เนี่ย
คิดว่าถูกต้องหมดไหมครับคุณเอ

มีความไม่มั่นใจอยู่ในน้ำเสียง

ก็เลยกลัวว่าจะผิดหนึ่งคำสองคำอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ตอนคุณเอร้องดูสีหน้าคุณเอยิ้มแย้มมีความสุขเป็นที่สุดในโลก

อยู่ในโลกกลมของฉันที่ฉันสุขกับเพลงนี้
คุณเป๊กกี้เห็นพี่หนุ่มเขายืนดูเราก็อยากแบบ
พยายามซ่อนตัวซ่อนหน้าของผมแล้ว
เพราะว่า มีหลายท่านเสียสมาธิ
โดยเฉพาะสาวเสียสมาธิไป

คุณเป๊กกี้เคยแนะนำให้เอาปี๊บมาคุม
ผมก็กลัวว่าปี๊บจะบาดคอ

ลุงพลอยแกก็ยืมไปเตะอีกอะเปล่าประโยชน์
แล้วเตะอะไรไม่ใช่ว่าเตะดังไม่ดังไม่เกี่ยว
ส่วนใหญ่จะเตะไม่โดนลุงพลอยเตะแล้วมืดไปเลยเออ

นั่งแล้วเหมือนย่น นะฮะท่าทาง

ยังไงก็ต้องผ่านเพลงนี้ไปให้ได้
ถึงจะได้ไปสู่เพลงที่สิบนะครับ

เพลงที่สองนะครับมูลค่า หกพัน บาทนะครับ
คุณเอร้อง ได้หรือร้องผิดครับ
ร้องผิดไม่มีสิทธิ์กับรายการของเรา

จัง มือเย็นจัง มือเย็น

บาท คุณเอ
ร้อง ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ ขอบคุณมากค่ะ
ก็รับไปเลยนะครับ หกพัน
พออินโทรออกมาต้องบอกเลยมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ แตงโมจะโยโหฮิว
ร้องเพลงนี้กี่ครั้งแล้วครับจำได้ไหม

เพลงที่สามนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเอ ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง